คุณผู้ชมไปต่อที่หนุ่มหล่อคนนี้บ้างดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เออบอกทำไมลุคดูเปลี่ยนไป

คือตอนแรกจะจำภาพเขาแบบลุคเพื่อนสาวไง

ถูกต้องคุณโอ้โหแล้วเล่นตีบทแตก
คนเชื่อทั้งบ้านทั้งเมืองที่ว่าเป็นเอ้ย

แต่ว่าเขาก็ออกมายืนยันว่าเขาไม่ใช่นะจ๊ะ

งานนี้เจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่ามีทั้งคนชื่นชอบแล้วก็ไม่ชอบกับลุคนี้
แต่เชื่อว่าหวานใจนะคะอย่างคุณแปมนะน่าจะชอบทั้งสองลุคเลยแหละ
ส่วนเรื่องติดเกมจนแฟนสาวเอ่ยปากน้อยใจนะคะเจ้าตัวยอมรับเลยนะว่าเข้าใจ
พร้อมกับยืนยันว่าไม่ถึงขั้นทะเลาะกันใหญ่โตนะจ๊ะ
ตอนแรกตอนที่ผมจะรับเรื่องนี้ผมก็บอกว่าเออเนี่ยมันจะเป็นคนติดเกมนะต้องเล่นเกมจริงจังหน่อยนะ
เขาก็อุ๊ยเอาเลยเต็มที่สนับสนุนแบบเออเอาลุยเลยเต็มที่กับคาแรคเตอร์
พอผมเริ่มติดจริงเขาก็เริ่มแบบว่าอีกแล้วเหรอกดสายทิ้งอีกแล้วเหรอ
อะไรอย่างนี้ถ้าถึงทะเลาะไม่ครับผมเพราะว่าเขาก็เข้าใจว่าเราทำงานแต่อาจจะมีการบ่นบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างนี้
ก็ชอบเหมือนกันนะฮะก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนลุคดีเพราะว่าอย่างผมเองก็รู้สึกว่าเวลาถ้าเราได้รับบทบาทใหม่
แล้วมีการเปลี่ยนคาแรคเตอร์ด้วยบุคลิกภายนอกอะไรอย่างนี้มันมีความน่าสนใจหรือสนุกสำหรับผมอยู่แล้ว
ผมเป็นคนชอบแต่งตัวชอบเปลี่ยนเครื่องแบบอะไรของตัวเองข้างนอกอะไรอย่างนี้ฮะ
มีแฟนบางคนเขาก็ไม่เก็ตครับเขาก็แบบเอ้าทำไมพี่เพชรมีหนวดแล้ว
หรือบางคนเขาก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบก็มีเหมือนกันนะฮะค้ากันไป
ไม่เคยถามเหมือนกันนะฮะแต่เขาน่าจะชอบทั้งสองแบบนะ